คุณชูวิทย์บอกว่าไปตรวจสอบโรงแรมเขาเนี่ยไปแจ้งความด้วยเนี่ย
หาว่าเขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้
เพราะต้องการปิดปากที่เขาออกมา
แฉเรื่องทุนจีนสีเทาห้าเสือมาเฟียจีนหรือเปล่า
นั่นเป็นความเข้าใจของเขา
แต่ถ้าทราบว่าทราบถึงการทำงานของผมเนี่ย
บังเอิญว่าเหตุการณ์แล้วมันพบกับการกระทำผิดเนี่ยมันเป็นวัน ที่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ได้ไปเฝ้า
คือคืออะเรื่องนี้ทราบมาก่อนไหมทราบมาก่อนแน่นอนทราบมาประมาณสักเดือนแล้วกัน
แล้วทราบจากใคร ห้ากลุ่มธุรกิจสีเทานี่ยังไม่ได้มีเกิดขึ้นเลย
คือทราบจากสถานบริการอื่นที่ เขาก็เคยพูดไปกล่าวหาสถานบริการพวกนั้น
เปิดเกินเวลามี การปล่อยให้เสพยาในสถานที่พวกเขาพวกเขาเหล่านั้นก็บอกผมมาว่า
พี่กลับไปดูของเขามั่งสิ มาว่าแต่ของพวกผมแล้วมีไม่มีนะแต่ของเขานะมีแน่พี่ไปดู
แล้วพูดคำนี้พูดพูด ย้อนกลับมาที่ผมด้วยนะเพราะผมก็รู้ว่าพี่กับเขามันก็ ใกล้ๆกันอยู่
ถ้าพี่จะให้ความเป็นธรรมพวกผมผมก็เลยมาไง
และวันจริงเนี่ยผมมาเนี่ยผมมาเฝ้าดูเนี่ยเมื่อวันคืนวันลอยกระทง
เขาออกตรวจค้นผับ จีนเจ็ดผับไง
แล้วยังไงแล้วยังไงปรากฏว่าสถานที่ที่
กลับปิด เอ๊ะมันทำไมถึงปิดซึ่งถ้าเป็นฮาโลวีนแล้วเนี่ยมันก็แน่นอน
ผมวันนั้นก็เลยถึงก็ต้องยกเลิกแผนไป
ถึงมาวันนี้ไงวันที่เกิดเหตุแล้วก็พบการกระทำผิด
คือคุณสันทนากำลังจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของทุนจีนสีเทา
แต่มี นักธุรกิจที่ทำสถานบันเทิงคนอื่น ครับ
เขาบอกมา ว่าคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยตรงนั้นตรงนี้
ทำไมไม่ไปดูของคุณชูวิทย์บ้าง ใช่
แต่วันนั้นไปดูแล้วพิสูจน์หลักฐานเขาก็ไม่เจอความผิดอะไรเนี่ย
อันนี้ผมถึงบอกว่าเรื่องอยู่ในสำนวนคดี
ผมก็ทำหนังสือวันนี้เดี๋ยวก็ไปยื่นหนังสือให้กับทางผู้กำกับ
สน.ทองหล่อเขาด้วยเกี่ยวกับคดีนี้
คือทั้งหมดเนี่ยมันมันมีการแจ้งผมเป็นผู้ แจ้งความร้องทุกข์
รายละเอียดในสำนวนเนี่ยนะฮะแล้วกับพฤติการ
และพยานหลักฐานที่ผมส่งให้ไปเนี่ยมันเพียงพอ
ผมเชื่อว่าเพียงพอมีถ้าจะไม่พอคืออย่างเดียว
เรื่องนี้มีการวิ่งเต้น
ก็ เท่านั้นก็วิ่งเต้นใครที่เกี่ยวข้องคดี วิ่งเต้น
ผมถึงเตือนไงว่าระมัดระวังนะ
หากว่าคุณไม่ดำเนินคดีตาม ข้อเท็จจริง
ก็มันอาจจะไป ตัวคุณแหละจะเดือดร้อนแทน
ผมก็ถึงทำหนังสือถึงรองผบสองรองผบนี่ไง
ผมทำแล้วก็ลองดูสิรองผบเนี่ยเขา
สองคนเนี่ยเขาจะ กับคุณด้วยไหม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง